สิบหกนาฬิกาสามสิบหก นาทีแล้วนะครับ
เลยเวลานัดหมายที่มีการนัดชุมนุมกันที่ห้าแยกลาดพร้าวเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่สะพานยูเนียนมอลล์นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นรายงานสดเข้ามา

สิบหกนาฬิกาคือเวลาที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมมีการนัดหมายชุมนุมกันบริเวณหน้าบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็มีมวลชนต่างทยอยเดินทางมาแล้วก็มีการปิดการจราจรบริเวณห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับ
จะให้ผู้ชมได้เห็นนะครับว่าด้านหลังเวทีที่มีการตั้งเวทีกันอยู่ณขณะนี้นะครับคือถนนที่จะมุ่งหน้าไปทางจตุจักรครับ
ขณะนี้ก็มีการปิดการจราจรแล้วนะครับ
ถนนวิภาวดีรังสิตที่จะมุ่งหน้าไป ยังดินแดงนะครับตอนนี้ก็ปิดการจราจรเช่นเดียวกัน
รวมถึงบริเวณพหลโยธินที่จะมุ่งหน้าไปทางบางเขนนะครับซึ่งเป็นบริเวณที่มีการชุมนุมก็มีการปิดการจราจรแล้วนะครับ
แล้วก็รวมถึงเส้นที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนลาดพร้าวนะครับตอนนี้มีการปิดการ จราจร ทั้งทุกเส้นทางแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ครับทางแกนนำก็ได้ประกาศไว้ก่อนแล้วนะครับ
ที่มีการชุมนุมกันบริเวณ หน้ากรมทหารราบที่สิบเอ็ดมหาดเล็กราชบรรลบรักษาพระองค์นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการนัดชุมนุมกันบริเวณหน้าศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ได้เปลี่ยนมาชุมนุมกันที่นี่นะครับ
ทั้ง นายอานนท์นำพาแล้วก็นายพริชชีวรักษ์นะครับ
วันนี้จะมีการขึ้นเวทีปราศัยพูดถึงเรื่องอะไรหรือไม่นะครับ
เพราะอย่างที่เห็นครับด้านหลังนี้ก็เป็นเวทีนะครับ
ซึ่งก็มีการตั้งเวทีลักษณะคล้ายกับ บัลลังก์ของศาลนะครับ
และส่วนในถนนพหลโยธินนะครับจุดที่อยู่บริเวณห้าแยกตอนนี้
มวลชนก็ทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เริ่มจับจองพื้นที่ เพื่อที่จะรอการปราศัยของ กลุ่มแกนนำในคืนนี้นะครับ
ซึ่งก็จะต้องจับตากันนะครับว่าจะมีการพูดถึงเรื่องอะไรหรือไม่
เพราะทางแกนนำเองได้บอกว่าจะมีการเปิดแผลแล้วก็เปิดข้อมูลต่างๆเพิ่มครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดบริเวณห้าแยกลาดพร้าวปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

เห็นภาพมุมสูงไปแล้วนะคะว่าณตอนนี้ถนนรอบห้าแยกลาดพร้าวปิดหมดแล้วนะครับ
พาคุณผู้ชมลงไปดูในกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยนะคะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐค่ะ
รายงานอยู่นะคะจะพาไปดูว่าวันนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
บรรยากาศของกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเชิญค่ะ
พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ด้านหลังของผมนี่คือเวทีหลักของวันนี้ที่จะตั้งอยู่กลางห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งตอนนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูภาพสดเลยนะครับ
มีการติดตั้งนะฮะเป็นเวทีเป็นการคล้าย นะฮะ
ห้องพิจารณาคดีเปรียบเทียบกับคำตัดสินกรณีบ้านพักหลวง
ของนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ก็จะเป็นการตั้งนะครับห้องพิจารณาคดีมีการเปรียบเทียบนะครับ
เกี่ยวกับการ ตัดสินของนายกรัฐมนตรีวันนี้
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยจะมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับ
จะเป็นการหยิบยกเรื่องของอดีตนายกสมัครสุนทรเวศ
ซึ่งเคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการทำอาหารออกอากาศ
รายการชิมไปบ่นไปนะฮะก็ถูกพิจารณาคดีด้วย
และวันนี้ก็จะมีการแสดงกิจกรรมบนนี้
ขณะเดียวกันช่วงค่ำนะครับก็จะเป็นการอ่านแถลงการของแกนนำ
รวมไปถึงมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
เป็นคอนเสิร์ตของวงทีศูนย์สี่เจ็ดและวงสามัญชน
ที่จะมาแสดงคอนเสิร์ตช่วงประมาณสี่ทุ่มครึ่งวันนี้
กิจกรรมวันนี้น่าจะค่อนข้างยาวเป็นพิเศษนะครับ
กว่าทุกครั้งที่ผ่านมาที่จะยุติการชุมนุมช่วงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม
แต่วันนี้น่าจะคาดว่าอาจจะ ยาวไปถึงเที่ยงคืนนะครับ
เพราะว่ามีคอนเสิร์ตมีอะไรต่างกิจกรรมวันนี้ค่อนข้างที่จะแน่น
แกนนำวันนี้คาดว่าน่าจะมากันครบ
แล้วก็มีการตั้งเต็นต์ด้านหลังเวทีด้วยนะครับ

ขณะเดียวกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้กลุ่มมวลชนเริ่มมาปักหลักนะฮะ
นั่งรอการปราศัยสำหรับค่ำวันนี้แล้ว ที่บริเวณถนน นะครับ
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการปิดการจราจร
ถึงมวลชนก็มาเริ่มจับจองนั่งรอที่จะมีการปลาใส ในช่วงค่ำวันนี้แล้วด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้
มวลชนเริ่มเดินลงมาบนถนนกันค่อนข้างมากแล้วนะฮะ
ก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมต่างมากมาย
ขณะเดียวกันด้านซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คณะราบนะครับ
คณะลาบต้านรัฐประหารก็มาตั้งบูธตรงนี้แล้ว
ก็จะมีการทำลาบกินกันบริเวณนี้เพื่อฟังการปราศัยด้วย
บรรยากาศตอนนี้ก็ถือได้ว่าเริ่มมีมวลชนมากันหนาแน่นแล้วนะครับ
หลังจากมีการประกาศรวมตัวกันช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา
ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที ก็มีการเข้ามาของมวลชนค่อนข้างมากนะครับ
แล้วก็วันนี้เวทีก็มีอยู่หลากหลายเวทีเช่นเดียวกัน
จากเวทีหลักไปข้างหลังหน้าเซ็นทรัลก็เป็นเวทีของกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันการรักษาความปลอดภัยวันนี้ก็มีการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเด็กนักเรียนนะเด็กนักเรียนมาร่วมชุมนุมวันนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ
มีกลุ่มเด็กนักเรียน ตั้งแต่นักเรียนมัธยมประถมนะฮะ
รวมไปถึงเด็กอาชีวะแล้วก็ประชาชนทั่วไปวันนี้ก็มาร่วมชุมนุมกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ขณะเดียวกันการรักษาความปลอดภัยวันนี้ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของกลุ่มกาดนะครับ
ที่มากันหลากหลายกลุ่มแต่วันนี้ที่เราสังเกตไม่เห็นกลุ่มวีโว่ของกลุ่มโตโต้เข้ามาในพื้นที่นะครับ
จากการสอบถามก็หลังจากที่กลุ่มของวีโว่ประกาศยุติการเป็นกาดวันนี้ก็ไม่ได้แจ้งเข้ามาในพื้นที่ว่าจะมาเป็นกาดแล้วนะครับ
แต่ก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายอื่นเนี่ยที่มาคอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็มา ดูสถานการณ์ตรงนี้หลากหลายกลุ่มด้วยกันนะครับ
ขณะเดียวกันกิจกรรมต่างๆวันนี้ก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง

ตอนนี้เริ่มมีการที่จะปั๊ม เป็ดเหลืองกันแล้วนะครับ
สัญลักษณ์ของการชุมนุมในครั้งนี้ขาดไม่ได้เลย

ที่ตอนนี้เริ่มมีการมาปั๊มลมให้กับเป็ดกันแล้ว
ตอนนี้ก็จะเห็นว่ากลุ่มมวลชน มา ปั๊มเป็ดลมกันแล้วนะครับ
นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้
ก็เริ่มมีการมาเริ่มปั๊มเป็ดลมกัน
ก็มีนักศึกษามีนักเรียนมาช่วยกันปั๊มด้วยนะครับ
เหลืองนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์การต่อสู้ของกลุ่มคณะราษดรในครั้งนี้ด้วย
ถือว่าเป็นทัพหน้าที่จะอยู่กับมวลชนนะครับ
แล้วก็เป็นสีสันของมวลชนด้วย
บรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มมีกลุ่มมวลชนทยอยเดินทางมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เวทีต่างก็มีการเปิดเพลงนะครับ
ให้มวลชนได้ร่วมกันเต้นกันร้องอย่างสนุกสนาน
พ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงประจำจุดขายของกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนกิจกรรมวันนี้ก็ช่วงค่ำก็จะมีการปราศัยรวมไปถึงคอนเสิร์ตต่างด้วยนะครับ
แล้วก็การอ่านแถลงการหากมีความคืบหน้าต่อไปเดี๋ยวจะรายงานกลับไปครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากห้าแยกลาดพร้าวครับ

ต้นก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มทยอยเดินทางมารวมตัวกันแล้ว
เป็ดเหลืองกำลังจะพองตัวขึ้นนะคะที่จะปฏิบัติการเป็นทัพหน้าแล้วด้วย